เมื่อวานนี้นะครับทั้งสองทีมได้มีการแถลงความพร้อมก่อนตัดสินแชมป์กันในวันพรุ่งนี้นะครับ

เป็นโอกาสดีนะครับที่ราชบุรีจะพลิกคว้าแชมป์
รีพันธ์ผู้ฝึกสอนและดาบิดโลเชล่ากัปตันทีม
บอกว่าเป็นถ้วยที่สโมสรรอมากว่าสิบปี
ส่วนความกดดันมองว่าเป็นแรงผลักดันที่จะทำให้ทีมประสบความสำเร็จนะครับ
ทีมแชมป์จะได้เงินรางวัล ห้า ล้านบาท
ส่วนรองแชมป์จะได้เงินรางวัลหนึ่งล้านบาท